กรุงศรีวิรัย ดาวร้ายนะครับ
ดาวร้ายลำดับต้นของประเทศไทย
ทันไหม เออทันไหม ทัน ทัน เออ เฮ้ย
แต่เวลาดูเขาเล่นละครพี่กรุงเขาก็ไม่เคยไหว้ใครนะ
ปั้งปั้งดาวร้ายนักบู นะฮะในละคร
ในละครในภาพยนตร์ผันตัวเองมาเป็นนักการเมืองมาเป็นสอสอครับ
เมื่อวานได้เห็นภาพนี้จากกรุงศรีวิรัยสุธินเผือกครับ
เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ

รู้สึกจะอายุเท่ากันนะรู้สึกจะอายุเท่ากัน
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ก้าวลงจากรถกรุงศรีวิรัยสุทินเผือกยอดดาวร้ายยิงไส้แตก
สสสมุทรปราการเข้าไปต้อนรับก้มกราบเท้าเลยครับพลเอกประวิทย์
เป็นการขอโทษ ขอโทษที่กลุ่มปากน้ำหกคนโหวตสวนมติพรรค ใช่
ไม่ไว้วางใจ ไม่ไว้วางใจอยู่สองคนเป็นใครบ้าง
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง พลเอกประวิทย์เห็นปั๊บตกใจเลย ค่ะ
ตกใจสิ ตกใจบอกโอ้โอ้ยเดี๋ยวลุกไม่ขึ้นเรามันแก่พอกัน
อายุเจ็ดสิบหกเท่ากันฮะ อ่า โอ้ยจะแปดสิบไปแล้ว
หลังจากก้มกราบเท้าเสร็จครับสสกลุ่มปากน้ำกับพลเอกประวิตร
ปิดห้องเคลียร์ใจกันประมาณสิบนาที พลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะ
มาเปิดใจกับนักข่าวบอกว่าที่เคลียร์ใจกันนะพวกเขามาขอโทษ
ส่วนเหตุผลที่โหวตสวนมติพักไม่ไว้วางใจสองคนโอ้โหระดับใหญ่ของพักซะด้วย
เพราะน้อยเนื้อต่ำใจ คืองบไม่มา ต่ำใจอะไรฮะ
งบไม่มาสมุทรปราการเลยนะครับไอ้ส่วนเรื่องโหวตสวน
เดี๋ยวเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพักพิจารณาไป
อากรุงเนี่ยมาชี้แจงบอกว่าสาเหตุที่กราบพลเอกประวิตร
อยากจะขอโทษที่โหวตสวนมติภักดิ์
โดยให้เหตุผลว่าพลเอกอนุพงศ์น่ะนะ

สสกลุ่มปากน้ำเขียนโครงการอะไรไป
ไม่เคยตอบรับไม่พิจารณางบประมาณให้

สวมบทดาวร้ายเสือหลับต้องเรียกให้ตื่น

จึงเป็นที่มาที่สสสมุทรปราการลงมติ
ไม่ไว้วางใจเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา

คืออีกคนนึงที่ไม่ไว้วางใจคือ

ค่ะ รัฐมนตรี แรงงาน ค่ะ รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงแรงงาน
โอ้โหคราวนี้อากรุงอวยไส้แตกเลย
ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

ไม่ใช่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
เพราะว่าพลเอกประวิทย์มีความเหมาะสมมากบารมี
หญิงชายเนี่ยให้ความเคารพ
รู้สึกดีเป็นคนมีน้ำใจ
รักทุกคนให้ความเป็นธรรมกับทุกคน

มธหนึ่งเนี่ยนะเขาดูแลทั้งประเทศใช่ไหม

อยากอ่านเหมือนกันนะคะแต่ว่ายุคนี้
สมัยนี้ก็จะได้เห็นอะไรที่ไม่ได้เคยเห็นมาก่อน

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดานะ